คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุรถสิบล้อบรรทุกน้ำตาลเบรกแตก
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นี่เป็นวินาทีที่รถบรรทุกสิบล้อพุ่งชนท้ายรถกระบะ
ที่ขับอยู่เลนซ้ายอย่างจัง ก่อนที่จะพุ่งกระแทกรถกระบะเจ้าของคลิป จนรถพุ่งตกลงข้างทาง รถสิบล้อคันดังกล่าวยังพุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงเสียงดังสนั่น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดงเนินโมก ทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง ใน
รุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าจังหวัดระยอง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถถูกชนได้รับความเสียหายรวม แปด คัน

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถสิบล้อคันเกิดเหตุพบว่า

ขับรถบรรทุกน้ำตาลมาจากจังหวัดชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก่อนถึงแยกไฟแดงประมาณ สองร้อย เมตร

โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถที่ประสบอุบัติเหตุ

บริเวณบ้านปากว่าวตำบลแม่ปืม

ทำให้รถบรรทุกสิบล้อพลิกตะแคงทับรถกระบะอยู่กลางถนน

ภายในรถกระบะพบผู้บาดเจ็บสองคน
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพยาว
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถสิบล้อบรรทุกดินมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเนิน

เบรกลมหมดจึงปล่อยให้รถวิ่งลงมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงทางแยกจึงพยายามหักรถชนป้ายข้างทาง
หวังหยุดรถแต่บังคับรถไม่อยู่
จึงเสียหลักชนกับรถกระบะจนมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
ชนท้ายรถเก๋งหน้าร้านคาแคร์แห่งหนึ่ง
บนถนนมาลัยแมนอูทองสวนแตงตำบลอูทอง
ทำให้ท้ายรถเก๋งได้รับความเสียหาย

ภายในรถพบคนขับอายุเจ็ดสิบปีได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
และมีอาการมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบรรทุกหกล้อบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังไปขนไข่ไก่เพื่อไปส่งที่โรงงาน

จู่รถเก๋งก็ถอยออกมาจากข้างทาง
เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ช่วงค่ำที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้บ้านพักหลัง
ในซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้านะครับ

สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ
เพลิงไหม้บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ที่ ซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบ
เวลาประมาณสองทุ่มที่ผ่านมา
ตำรวจสอนอบางโพงพางได้รับแจ้งเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่สี่สองสามทับหนึ่งเจ็ด
อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้าแยกสิบเจ็ด
ถนนสาธุประดิษฐ์แขวงบางโพงพางเขตยานนาวา
เจ้าหน้าที่จึงประสานชุดดับเพลิงเข้าไประงับเหตุครับ
เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นซอยแคบรถดับเพลิงเข้าถึงลำบาก
ต้องต่อสายฉีดน้ำเข้าไปใช้เวลาในการควบคุมเพลิง
ประมาณสามสิบนาทีเพลิงจึงสงบ ซึ่งปรากฏว่า
บ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง นายอู๊ดศรีลาสิทธิ์
อายุสี่สิบเจ็ดปีอาชีพขับรถหกล้อมีบ้านอยู่ใกล้กับหลังเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะนั้นตัวเองนั่งอยู่ในบ้าน
ใกล้กับบ้านหลังที่ถูกเพลิงไหม้ได้ยินเสียงน้องชายตะโกนบอกว่า
ไฟไหม้จึงวิ่งออกมาดูพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้
บ้านหลังดังกล่าวแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับไฟ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าบ้านหลังนี้เป็นของนางประยูนแรงเพชร
อายุ แปดสิบสอง ปีนะครับโดยสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร